สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ
ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าภาพวาดเสือดำบนกำแพงจะถูกคนลบหายไป
มีการวาดขึ้นมาใหม่ตอนนี้เนี่ยในโซเชียล
เป็นกระแสที่เรียกว่ากระหน่ำ โจมตีเจ้าหน้าที่เยอะมาก อืม
หลายคนก็บอกว่าจะหลุดอีกไหม
คนรวยจะรอดอีกหรือเปล่าสำหรับกรณีนี้
แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันใช่ไหมคุณชูวิทย์ว่าไม่รอดหรอก
อืมมีความสงสัยใช่ไหม

ว่าคนรวยกับคนจน

เหลื่อมล้ำของคนรวยกับคนจนเนี่ย
มันมีผลกระทบ
คือกฎหมายเนี่ยคุณมิ้นจะต้องให้กับคนรวยคนจนเนี่ยเท่าเทียมกัน

สังคมไทยนั้นหวาดภาวะกับคนรวย
เพราะมีเรื่องมาแต่ก่อนว่าคนรวยในสังคมไทยมันทำอะไรก็ได้
อ้าวก็ถ้ารวยมีเงินก็ได้ประกันตัวไง

ว่า มี อุปกรณ์ใหม่ ที่เรียกว่ากำไร
ออกมากำไรเนี่ยเพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำของคนรวยกับคนจน
หมายความว่าเมื่อประกันตัวไม่มีเงินจะจ่ายเงินค่าประกันตัว

สารใช้แล้วทั้งหมด ห้าพัน เครื่องด้วยกัน
กระจายใช้ทั้งสารอาญาที่กรุงเทพต่างจังหวัด
กำไรทั้งหมดเนี่ยห้าพันเครื่อง

ในกรณีที่คุณจะต้องประกันตัวใช้เงินเป็นแสนเนี่ย

ก็ใช้กำไรตัวนี้รัดข้อเท้า

คุณจะต้องอยู่ภายในบริเวณที่ตกลงไว้

และเครื่องนี้มันจะส่งสัญญาณไปที่ศูนย์

ซึ่งเป็นศูนย์ที่จะควบคุมกำไรเนี่ย
หลังจากถ้าเกิดมีสัญญาณแจ้งว่าถ่านหมด

หรือปรากฏว่ามีการตัด

ก็จะแจ้งไปที่โรงพักที่สถานีตำรวจ
อ๋อคือถ้าถูกตัดถ้าจะถอดทิ้งไว้ที่บ้านไม่ได้

ใช้งบประมาณทั้งหมดเนี่ยแปดสิบล้าน

ก็บอกว่าเครื่องตัวนี้ตกราคาก็ประมาณหมื่นนึง

ระหว่างคนรวยกับคนจน
คือคนรวยนี่ไม่มีปัญหาใช่ไหม
งบประมาณแปดสิบล้าน ห้าพัน เครื่อง
ซึ่งกระจายไปใช้ตามสารต่าง

ลดยังไงก็คนรวยประกันได้ใช่ไหมล่ะ
เขาใช้เงินเป็นปัจจัยในการประกันตัว
คนที่มีก็ประกันได้คนไม่มีก็เข้าคุกไปเลย
ทีนี้คดีบางคดีเป็นคดีที่อาจจะไม่ร้ายแรง
เป็นคดีติดคุกโทษสามเดือนหกเดือน
การที่คุณจะไปเพิ่มให้ราชธรรม
ตอนนี้มีนักโทษอยู่๓แสนคน
การเลี้ยงดูนักโทษสามแสนคนคุณคิดว่าเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ วันหนึ่งเนี่ย
วันตกคนนึงก็ อาหารเนี่ยห้าสิบบาท

เช้ากลางวันเย็นคุณกินไม่กินเขาก็ต้องเตรียมไว้
คุณว่าอาหารเลวในคุกเขาก็ต้องเตรียมไว้

ประมาณนะฮะอาจจะเป็น ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบเจ็ด ประมาณ ห้าสิบ บาท
ก็นั่นก็หมายความว่าถ้ามีสามแสนคนเนี่ย
คุณคิดดูแล้วกันว่าวันละตกเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้
คุณมิ้นครับวันนี้ประเด็นมันอยู่ที่

งาช้างที่พบที่บ้าน

ชัยที่มีปัญหาเรื่องเสือดำ
ใครก็พูดใครก็บอกว่าไม่ไว้วางใจ
แม้กระทั่งเรื่องนี้ไปเข้าหูถึงนายก
ท่านนายกก็บอกว่านี่ยังไม่เปลี่ยน
อยากจะให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวน
จากท่านศรีวราคนอื่น

คุณมิ้นนายเปรมชัยนี่มีอิทธิพลไหมคุณว่า
ก็เป็นผู้รับเหมารายใหญ่ของประเทศไทยเลยไหมคะ?
คือจะต้องมีอิทธิพลหรือไง

ถือว่าเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญ
ในการดำเนินโครงการต่างของรัฐนะ

แล้วก็ใช้บริการอิตาเลียนไทยเนี่ย

เพราะฉะนั้นที่ไปค้นบ้านให้เปรมชัยเจอ

สี่งาอ้างว่าเป็นของ

ทีนี้เมื่ออ้างว่าเป็นของภรรยาเนี่ยเรา
สังคมก็จับจ้องไปแล้วว่า

ถ้างาช้างที่ต้องขึ้นทะเบียนแล้ว

ทีนี้ปรากฏว่างาช้างเนี่ยมันมีงานอก
คำว่างานอกกับงาใน
งาในก็คือในอาเซียน

ช้างนอกงานอกก็คือช้าง

มีที่อัฟริกากับมีที่อาเซียน

งาช้างที่พบบ้านนายเปรมชัย
ที่อ้างว่าภรรยาคงจะบอกว่า

ใช่บอกว่าเป็นคนไปขึ้นทะเบียน
ทีนี้มีทะเบียนไหม

คืองาช้างนี่เป็นซากสัตว์ใช่ไหม

ดังนั้นสัตว์คุ้มครองด้วย

ช้างงาที่พบเนี่ยต้องไปตรวจอะไร

ต้องพิสูจน์ว่าเป็นงานในหรือว่างานนอก
ไม่ตรวจจะรู้ไหม ดูเอาอย่างเดียวก็อาจจะ อาจจะประมาณได้ เขาบอกว่างาช้างเนี่ยข้างในอะมัน ไม่รู้ ดูไม่ไม่รู้อืม

เพราะว่ามีความสาบสนเกิดขึ้น

สักครู่เดี๋ยวคุณผู้ชมเบรกหน้ากลับมาติดตามค่ะ
มีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับงาช้างที่พบที่บ้านนายเปรมชัย

ตามพรบศุลกากรสองสี่หกเก้าเนี่ย
งาช้างเนี่ยนำเข้าผิด

เมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด ประกาศให้ช้างแอฟริกาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ทีนี้คุณรู้ไหมว่าช้างเนี่ยมันสำคัญตรงไหน

ปรากฏว่าก็มีการมีการกระบวนการนี้คือคนไทยเนี่ย

งาช้างอาฟริกาเนี่ยคุณว่ามันใหญ่ไหม
ใหญ่ก็ช้างแอฟริกาถือเป็น Big Five นะคะ
เป็นบิ๊กไฟฟ์ที่เขาไปดูกันเพราะมันตัวใหญ่ที่สุดในโลกใช้คำนี้ดีกว่า

คุณว่ามีช้างมีงาของช้างบ้านใช่ไหม

งาช้างป่าแล้วมีช้างนอกเนี่ย

ก็เมื่อเขาไม่ให้ที่บอกว่าผิดอยู่แล้วเพราะว่าไอ้ช้างงาตัวนี้
งาที่พบที่บ้านเปรมชัยเนี่ยที่ภรรยาอ้างเนี่ย เป็นงาของช้างอาฟริกา

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปจดทะเบียนจดได้ไหม

เพราะมันผิดตั้งแต่การที่ได้มาแล้ว
ถูกไหมเพราะว่าวิธีการได้มาเนี่ยมันผิด

ใครเขาให้นำงาช้างเข้ามา

เขาไม่ให้ ดังนั้นก็จะมีการทำไม

ผมว่า กรมอุทยานเนี่ยชักจะทะแม่งทะแม่งซะละ
ทะแม่งทะแม่งตรงไหนฮะทะแม่งตรงที่ว่าทำไมถึงบอกว่าอยู่ระหว่างการยื่น

แล้วถ้ายื่นแล้วเนี่ยได้ดูไหมว่ามันเป็นช้างในหรือช้างนอก

ช้างนอกคือช้างแอฟริกาก็ในเมื่องาตัวเนี้ย งาที่พบที่บ้านเปรมชัยเนี่ยเป็นงานอกงาแอฟริกา
ตอนแรกอ้างว่ามีอะไรมีใบอนุญาต

ต่อมาก็พบว่าเมื่อเป็นงานอกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นขออนุญาต

แต่ถ้าจะยื่นจะกลายเป็นทำไม

ใช่ค่ะ ก็ คือเอางานอกเนี่ย มาแอปว่าเป็นงาใน แล้วก็ไป ขึ้นทะเบียนว่าเออฉันครอบครองงาในอยู่ นะเออเออ เออ เออ

ทีนี้การตรวจสอบเนี่ยถ้าตรวจสอบแล้วเนี่ยเป็นงาช้างในเนี่ยงาในอาเซียนเนี่ย

ว่าเป็นช้างป่าหรือช้างเลี้ยง
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวหลายต่อหลายข่าวมากที่เอาช้างป่ามาสวมสิทธิ์ตั๋วรูปพรรณช้างบ้านแล้วเขาก็จับได้กันตั้งหลายตัวหลายเชือก

สัตว์ป่าคุ้มครองเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดคือ

งาช้างเนี่ยมันเป็น
ข้อหานักนะที่แอฟริกาเนี่ยเพราะไม่

ก็เอามาขายดังนั้นก็มีกฎหมายแหละครับ

เขาจะช่วยกันดูแลคุ้มครองทั้งสัตว์
ป่าแล้วก็พืชป่า ปี สองห้าห้าเจ็ด
เพราะฉะนั้นที่คุณมิ้นพูดเนี่ยตรงเป้งเลย
ว่ามีการกระบวนการสวมสิทธิ

การสวมสิทธิ์คือวันนี้กฎหมาย
เนี่ยใช้กับนายเปรมชัยคนเดียวหรือ

งาช้างใครมีตรวจหมดแล้ว
ครับต้องมีการ

ก็แล้วแต่ดูซิว่ามันมี
กระบวนการสวมสิทธิ์ที่กรมอุทยาน

ช้างไปเนี่ยที่

คลิปเสียงอ่าปรากฏว่าคลิป

เดี๋ยวเจ้านายดูแลให้นะ
ก็ปรากฏว่าคลิปเสียงเนี่ยทำไมครับ

ให้การเมื่อวันที่แปดกุมภาว่าได้ลบคลิปดังกล่าวไปแล้วหลังจาก

เห็นว่าสังคมได้รับรู้ข้อเท็จจริงแล้ว

มันบอกว่ามันไม่ได้ถูกใช้เป็นหลักฐานแล้วเหรอคะ?

จะมีกำลังภายในหรือเปล่าในเรื่องนี้

เจ้าหน้าที่บอกนะว่าเรื่องของ

มีพยานบุคคลที่หนักแน่นกว่า

อ่าทีนี้คุณคุณว่าเรื่องนี้เนี่ย

กระบวนการต่างมีคลิปเสียง

ดูแล้วมันเหมือนจะจบง่ายนะ

มันไม่ได้เพราะว่าเขาบอกเป็นของภรรยา

ก็ต้องไปแจ้งตำรวจดังนั้น

ก็ถูกกรมอุทยานนี่แหละครับ
นะฮะไปแจ้ง

ศรีวรารอรับแล้ว แจ้งเรียบร้อยแล้วด้วย
โดนว่าไว้เยอะ

ทางนายกประยุทธ์
ก็บอกว่ายังไม่ได้เปลี่ยนพนักงานสอบสวน
ต้องเข้าใจสงสัยท่านดูรายการเรา

คือพยานหลักฐานมันต้องแน่นหนา
สอบพยานหลักฐานต้องให้มั่นคง

ตอนนี้มัน งาช้างเป็นยังไง

เป็นการสวมสิทธิ์ของงานอก

เพื่อจะได้ใบอนุญาต

คุณบินครับคุณว่าเรื่องนี้มันดูประหลาดประหลาดไหม

แต่คุณเห็นรายชื่อของเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ย
คุณว่าเขาโดดเดี่ยวไหมนายวิเชียนเนี่ย
ว้าเหวมาก นะ มีนายชัยวัฒน์เป็นหัวหน้านายวิเชียนนะ
สอบนายวิเชียนนะสอบตั้งแต่เรื่องอะไร
นี่แต่คลิปเสียงเสือดำทียันยิงนะ
คุณรู้ไหมว่า ผู้ใหญ่ใน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย
คุณเห็นผู้ใหญ่บ้างไหม ของกรมนี้ออกมาให้ข่าวออกมาอะไร
จากสังคมไทยเนี่ยตื่นตัวอย่างผมจะทำการป้องกันผมจะสอบสวนอย่างรวดเร็ว
ผมจะอะไรคุณเคยเห็นไหมคุณได้ยินบ้างไหม
ชื่อนายธัญญาเนี่ยซึ่งเป็นอธิบดีเนี่ยของกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ย
คุณสังคมได้ยินแต่นายวิเชียนนายชัยวัฒน์พลเอกสุรศักดิ์รัฐมนตรีกระทรวง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไหมที่จะออกมาปกป้องนายวิเชียนนายวิเชียนทำไปเลยนะ
และที่สำคัญเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะ จะตกใจเข้าไปอีก
ตอนที่เกิดเรื่องนี้แรกพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐรัฐมนตรีกระทรวง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะ บอกว่าอย่าเพิ่งปรักปรำใคร
อย่าใช้ความรู้สึกไปตัดสินว่าใครผิดใครถูก
ต้องให้เจ้าหน้าที่สืบสวนว่าใครเป็นผู้กระทำผิดที่แท้จริง

แล้วนายอธิบดีอธิบดีอยู่ไหน

คือทำดีแล้วคุณมิ้นรู้สึกเดือดร้อนไหมเนี่ย

ดูแล้วเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยมีอยู่สองคนนี่แหละ

ส่วนพนักงานสอบสวนศรีวรา
ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
ตอนนี้กระแสสังคมก็กดดันท่านศรีวราเยอะ เออ
มีทั้งขับไล่มีทั้งลงแฮสแท็กอะไรต่อมีอะไร
คุณว่าตอนนี้มีเรื่องที่น่าสงสัยที่ตามที่ผมพูดเนี่ยมีอยู่กี่เรื่อง
เรื่องแรก งาช้างนะ งาช้าง

ที่บอกว่าจะไปให้การปป
ตั้งแต่ยี่สิบสองกุมภาเลื่อนไปแปดมีนา
มีนายังไม่ถึงแต่กำลังจะเลื่อนอีก
ท่าทางไม่ดีปปบอกเดี๋ยวไปสอบเองเลย
หัวหน้าวิเชียนใช่ไหมคะเออก็คนก็งงกันนะว่าตอนแรกคนก็งงว่า
ทำไมมันล่าช้ากลายเป็นว่าหัวหน้าวิเชียนมาให้ปากคำไม่ได้
เออนี่เรื่องที่สามชิ้นเนื้อล่ะ
เอาชิ้นเนื้อไปไหนแล้วล่ะทีนี้ผลอะ
ชิ้นเนื้อเนี่ยที่บอกว่าชิ้นเนื้อที่ตรวจพบเป็นเสือดำหรือเสือดาว
มันก็สำคัญนะชิ้นเนื้อเนี่ยไปตรวจสอบเขาก็บอกกรมอุทยาน
ก็บอกว่าจะส่งวันนี้ สรุป เออนั่นแหละสรุปแล้ววันนี้หมด แต่ตรวจแต่ตรวจนานแล้วนะตรวจเสร็จนานแล้วนะ
วันนี้หมดน่าสงสัยว่า
กรมอุทยานทั้งกรมเนี่ยมีนายวิเชียนกับนายชัยวัฒน์สอง
คน คนอื่นดูดูเงียบดู นิ่ง ดูสงบ ดู เงียบนะ แหม
ผมว่าอย่างที่ผมบอกตอนต้นรายการแหละคุณมิ้น
คุณว่านายเปรมชัยนี่มี อิทธิพลเหรอคะ?
มีไหม ใช่ไหม แล้วแรกเนี่ย นายเปรมชัยเข้าไปได้ยังไง
ก็นั่นน่ะสิสุดท้ายแรกเริ่มเดิมทีใครฝากมานะ
ถูกต้องไหมถ้าไม่ได้เข้าไปเนี่ยมันก็ไม่มีความสูญเสีย

ถูกไหมนายวิเชียนเจ้าหน้าที่เล็กนายวิเชียนจะกล้าไปตัดสินใจเหรอ?
ขัดคำสั่งหัวหน้าได้เหรอเพราะว่า ผอสั่งลงมา มีใครสั่งใช่ไหม
ตอนนี้หายไปหมดแล้วใช่ไหมผู้ใหญ่ทิ้งนายวิเชียน ทิ้งนายวิเชียนไว้แล้ว
นายวิเชียรทำดี กลายเป็นนายวิเชียร ได้ชมเชย จำ เรื่อง นักศึกษาฝึกงานได้ไหม อะ ก็ให้รับภาระไปเลย อืม ค่ะ
เหมือนกันไหม แรกจะโดนเอาซะด้วย นะต้องโดนกราบโดนอะไรอืม โอ้ย
คือทำดีในสังคมไทยนี่ต้องระวังตัวนะ ต้อง ระวัง ตัวจริงๆเพราะว่าอะไรฮะต้องเข้มแข็งค่ะ ต้อง หนัก แน่น
เพราะว่ากฎหมายเขากำหนดไว้ว่า หนึ่งห้าเจ็ด คำว่าละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือทุจริตเนี่ย
มันมีนะฮะในกรณีนี้เขาถึงออกกฎหมายนี้มาโดยเฉพาะ และคนมักจะพูดหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดแต่ไม่รู้ว่าหนึ่งห้าอืม
จริงๆคืออะไร หนึ่งห้าเจ็ด
เนี่ยก็หมายถึงจะต้องมีหนึ่งต้องมีการแต่งตั้ง สองต้องมีหน้าที่ให้ปฏิบัติ อืม อืม
ปฏิบัติราชการต้องมีหน้าที่และจะต้องมีการแต่งตั้งคือมีตำแหน่งมีหน้าที่ซึ่งแบ่งออกมาสองส่วนด้วยกัน
คือส่วนที่เป็นความเสียหายกับอีกส่วนหนึ่งคือการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
ผมต้องพูดเรื่องนี้ไว้หน่อยหนึ่งคุณมิ้นเหตุที่ต้องพูดเพราะอะไร
เพราะตอนนี้พาดหัวหน้าหนึ่งมาแล้วประเด็นเรื่องของมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด หลายคดีใหญ่ ๆ บ้านเราตอนนี้เนี่ย ใช่ใช่
มันยึดโยงกับ หนึ่งห้าเจ็ด หมดเลยตั้งแต่อะเปรมชัยนี่ก็มีเสือดำเนี่ยมี ป้าทุบรถก็มีหวย สามสิบ ล้านก็มี
ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาทำความเข้าใจ หนึ่งห้าเจ็ด ว่า หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยมันจะต้องมีทั้งตำแหน่งและจะต้องมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วย ยึดโยงอยู่กับสามคดี
ถ้าไม่มีหน้าที่ได้รับมอบหมายเนี่ย ไม่โดนนะหนึ่งห้าเจ็ดและหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยแบ่งออกมาทั้งก่อให้เกิดความเสียหาย และ กระทำการโดยทุจริตอา
ก็สองเรื่องเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามีโอกาสคุณมิ้นต้องพูดเรื่องหนึ่งห้าเจ็ดหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาตามกันต่อสำหรับมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นี้
เพราะว่าหลายคนต้องรู้เพราะเป็นกฎหมายที่ควบคุมการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนะคะ
ว่าทำถูกหรือไม่ถูกกฎหมายอย่างไร